ญี่ปุ่นมาครับ ก็ไปตั้งใจพาน้องไปไปพักผ่อน

หลังจากที่เขาเจอ เรื่องแย่ๆมา

เลยจัดอะไรพิเศษ แค่พาไป

ครับผมก็พาไปไม่ต้องคิดอะไร
ตอนนี้ สภาพ อืมตอนนี้จิตใจน้องเป็นยังไงบ้างคะ? ตามใจเขาทุกอย่าง ใช่

ก็ถือว่า ผ่านมาได้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
การที่น้องผ่านเรื่องราวอย่างนี้มาทุกคนหลายคน

มันต้องมีใครสักคนที่ที่

ก็ตามก็ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นอะเนาะ

พี่น้องก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน หลายอย่าง
ต้องช่วยกันครับ คนก็มองว่าดูความรักเราน่าจะดูเหนียวแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็พูดได้ว่าเราผ่านเหตุการณ์ทั้งดีทั้งร้ายทั้งเสียใจทั้งดีใจก็ผ่าน
มันมันทำให้ความรักเราโตขึ้นอีก step หนึ่งไหม มันทำให้ ก็อาจจะใช่
ทำให้เรานิ่งขึ้นทำให้เรา มั่นคงขึ้นทำให้เรา ทำให้เรา
นั่นแหละ เราตัวเราก็ต้องเป็นหลักให้เขาด้วยไหม ใช่

ใช่ครับ อืม